เรื่องของอาหารการกินก็มาคู่กันแล้วนะคะ
เรื่องของความฮาจะพลาดได้ยังไง
งานนี้คุณชนะออกไปพบกับกวนกวนหนึ่งนะคะ
เรียกว่ากวนทั้งแก๊งทั้งกวนทั้งมึนทั้งโห
จะขนาดไหนตามคุณชนะไปดูดีกว่าค่ะ
และไม่กี่อึดใจไม่ไกลจากกรุงเทพ
ผมก็เปิดวาร์ปมาถึงที่อำเภอบ้านแหลมแล้วล่ะครับ
ซึ่งอำเภอแห่งนี้เรียกตามสภาพภูมิประเทศที่เป็นแหลม
ยื่นลงไปในทะเลจึงเรียกเป็นอำเภอบ้านแหลมนั่นเองล่ะครับ
เดินทางมาถึงที่อำเภอบ้านแหลมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่ก่อนที่จะไปทานก๋วยเตี๋ยวที่แสนอร่อยกันในวันนี้

ที่นี่คือวัดในกลางครับ
วัดในกลางนะครับเป็นวัดเก่าแก่ที่มีอายุไม่น้อยกว่าสองร้อยห้าสิบปี
โอ้โหคุณผู้ชมเก่าแก่เลยทีเดียวนะครับเนี่ย
และวัดแห่งนี้นะสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช
ส่งสร้างเพื่ออุทิศให้พระมารดาของพระองค์
ก็คือกรมพระเทพามาศหรือสมเด็จพระพันปีหลวง
หรือแม่นกเอี่ยงซึ่งเป็นชาวตำบลบางครกอำเภอบ้านแหลม
และที่นี่ยังมีสาราการประเรียนที่ว่ากันว่า
เป็นสาราที่พระเจ้าตากศิลป์พระราชทานไว้เป็นอนุสรแม่นกเอี่ยง
ภายหลังแม่นกเอี่ยงได้รับการสถาปนาเป็น
พระพันปีหลวงกรมพระเทพามาศในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสอง อีกด้วย
อิ่มบุญกันแล้วนะครับเดี๋ยวไปหาอะไรอิ่มท้องกันบ้างดีกว่า
ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราตามหาเขาบอกว่าไม่ได้อยู่ไกลเลย
ใกล้ๆนี่เองตรงข้ามวัดในกลางเดินออกไปนิดเดียวก็เจอแล้วล่ะครับ

และจากวัดในกลางเมื่อสักครู่ผมก็เดินข้ามถนนมายังอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วแกล้งเดินเรียบเคียงผ่านหน้าโรงเรียน
แล้วเลี้ยวขวาเข้าซอยไปอีกห้าร้อยเมตร
ไม่กี่อึดใจก็ถึงแล้วล่ะครับ
เฮ้ยแล้วตรงนี้เขาขายอะไรกันดูเดี๋ยวคุยแถวนี้ก่อนนะ
ผลไม้นี่ขายมานานแล้วค่ะ
บอกว่า ขายมานานกว่า สามสิบ ปีแล้วนะ ปีแล้วค่ะ
งั้นแสดงว่าไอ้ผลไม้ดองนี่ก็ดองมาสามสิบปีแล้วเหรอ
เปล่าค่ะ ให้ค่ะผลไม้เจ้านี้ สามสิบ ปีแล้วค่ะ โอ้ยนี่นี่
ที่สามเบ็ดเจ้าของจะไม่อยู่แล้วค่ะ จะตายแล้ว ทำไมอะ มามามา

วิดติดโควิด

แล้วเรียกสั้นว่าอะไร

อยากเรียกอะไรก็เรียก เดี๋ยวเดี๋ยว

ข้างบ้านน้องจุ๋มจิ๋มนี่แหละ
ขอบคุณทุกคนนะฮะที่มาร่วมสนุกกับเราในวันนี้
ได้เวลาไปทานก๋วยเตี๋ยวกันแล้วตามผมมาเลยครับ

ก็จะเจอกับร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำแดง

จ้า
สวัสดีอีกครั้งนะครับป้าตุ้มโอ้ยกำลัง

ประมาณยี่สิบปีจ้ะ ยี่สิบ

ใส่พวกสมุนไพรพวกก๋วยกั๊กอบเชย

แต่ก็เป็นน้ำแดงที่มันมีแบบกลิ่นหอม

โอ้โหเอางั้นเดี๋ยวเราไปติดตามความอร่อยที่โต๊ะกันเลยครับ
อย่างแรกผมว่ากินเกาเหลาก่อนดีกว่า
จะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยถ้าทานนี้เนี่ยให้อร่อยคุณใส่ซอสพริกที่นี่ลงไปด้วย

แต่เขาทำกันแบบนี้แล้วก็เป็นซอสพริกที่ทางร้านเนี่ยนะครับ
เขาบรรจงรังสรรค์มาเป็นอย่างดี
เพื่อให้มันเข้ากับก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงของที่นี่

คือมันจะได้รสชาติอีกรสชาติหนึ่งเลย

หน่อยมันจะได้ลงตัวไง กลมกล่อมพอดีเลยล่ะครับนี่มีขาวน้ำคุณก็ใส่ลงไปเลย
ประมาณนี้รับรองได้ความอร่อยที่มันลงตัวกลมกล่อมพอดีแล้วคุณรู้ไหม

โอ้โหป้าตุ้มจะไม่คุยกันบ้างเลยเหรอ

รสชาติมันเข้มข้นอร่อยนะทั้งสองชามเลยทั้งเกาเหลา
แล้วก็หมี่ขาวของเรานะครับเป็นหมี่ขาวน้ำ
คือทีเด็ดจริง ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องใส่ตัวน้ำพริกนี้ลงไปด้วย
เพราะว่าอย่างที่บอกตัวน้ำซุปมันก็หวานอยู่แล้ว
แล้วก็หมูหวานให้ผมถามหน่อยป้าตุ้ม
คิดอะไรอะทำไมถึงใส่หมูหวานลงไปในก๋วยเตี๋ยว
หมูหวานเนี่ยเขาใส่แต่ก๋วยเตี๋ยวแห้ง
แต่นี่คนกินเนี่ยเขาก็อยากจะกินใส่ก๋วยเตี๋ยวน้ำ
เลยกลายเป็นว่าต้องใส่หมดทุกอย่าง
อ๋อเหรอเราก็เลยลองลองทำดู ไม่ได้มีใครมาเข้าฝันนะ ใช่ ไม่ได้มี
แห้งของที่นี่ก็ทีเด็ดเหมือนกัน
บะหมี่แห้งจ้าเห็นไหม
แม่ต้องบอกเลยครับว่าก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงเจ๊ตุ้มเนี่ย
รสชาติจมจ่อมเฮ้ยกลม
ลงตัวพอดีละมุนลิ้นมากเลยล่ะครับ
โดยเฉพาะน้ำซอสพริกกะเหลี่ยงสูตรทีเด็ดของป้าตุ้มเนี่ยนะ
สีสันโดนใจวัยรุ่นอย่างผมมากเลยทีเดียวเชียว
แนะนำเลยนะครับซอสพริกเนี่ยกินคู่กับชุดลวกจิ้มหมูหวาน
บอกเลยว่าอร่อยยกนิ้วโป้งเลยล่ะครับ
ถามหน่อย นั่งกินกันมาเนี่ย เราขายแพงไหมชามหนึ่ง
ไม่แพงจ้ะ ยี่สิบห้าสามสิบ เท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบห้ากับ

แล้วก็พิเศษสี่สิบ สี่สิบ

สำหรับการเดินทางมาร้านก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงเจ๊ตุ้ม

ขับรถวิ่งเข้ามาที่อำเภอบ้านแหลม

เลี้ยวซ้ายก็ถึงแล้วล่ะครับ

ร่อยจริงเด็ดมากเฮ้ โอ้โห

สำหรับก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงป้าตุ้ม
รสชาติหน้าตาอาหารก็น่ารับประทาน

น่าจะให้มานั่งจัดรายการตรงนี้แทนคุณชนะ

อีกนิดเดียว
แต่น่ารักแฟนรายการเราน่ารักแบบนี้แหละ
เวลาไปเจอที่ไหนเขาก็จะสนุกสนานอารมณ์ดีนะคะ